ช่วงนี้มีเรื่องต้องมาเตือนกันสำหรับผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดมีสวนมีผลไม้อะไรแบบนี้
คือบางคนไปเก็บผักเก็บผลไม้กันที่ตามสวนของตัวเอง
แล้วไม่ทันได้สังเกตดูว่ามันมีพึ่งมันมีต่ออะไรทำรังอยู่หรือเปล่า
คุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
แกไปเก็บระกำภายในสวนข้างบ้านแล้วปรากฏว่ามันมีต่อหัวเสือทำรังอยู่
พอเก็บเด็ดระกำลงมาเท่านั้นแหละฝูงต่อก็แตกคือมารุมต่อยเลยนะคะ
เพราะดีจริงที่ลูกชายเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลทันแล้วก็ไม่ได้แพ้รุนแรงมาก

นี่คือนางเจียมรักวงนะคะอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นชาวบ้านในอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
ก็ต้องให้ลูกชายนายจรรย์รักวงพาส่งโรงพยาบาลเขาพนมเร่งด่วนเลยค่ะ
เพราะถูกฝูงต่อหัวเสือเนี่ยรุมต่อยตามตัวแล้วก็ศีรษะรวมทั้งหมดสี่จุด
มีอาการวิงเวียนแน่นหน้าอกแล้วก็หัวใจสั่นนะคะ
เบื้องต้นทีมแพทย์กู้ชีพฉีดยาแก้แพ้ให้ไปสี่เข็ม
แล้วก็นอนพักรอดูอาการที่โรงพยาบาลก่อนที่จะอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

ต่อหัวเสือนี่คือต่อที่ใหญ่ที่สุดนะครับเออ
ซึ่งนายจรรย์ลูกชายเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
แม่กำลังเก็บระกำในสวนข้างบ้านอยู่อยู่ฝูงต่อหัวเสือที่เราทำรังอยู่บนต้นระกำอะ
ก็บินฮือลงมารุมต่อยแม่จนต้องหนีกลับเข้าบ้าน
ตอนแรกไม่มีใครรู้นะว่าแม่ถูกฝูงต่อหัวเสือรุมต่อย
จนกระทั่งสองทุ่มคุณนึกดูช่วงเย็นล่วงเลยไปจนสองทุ่ม
อยู่แม่เริ่มวิงเวียนศีรษะหน้ามืดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
เขาก็เลยมาตรวจดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เห็นรอยฟกช้ำค่ะ
รู้ว่าแม่เนี่ยถูกต่อต่อยมาเลยรีบนำแม่ส่งโรงพยาบาลทันที
ตอนนี้ทุกคนในบ้านยังอยู่อย่างหวาดภาวะอยู่เลยนะ
เพราะต่อหัวเสือเนี่ยมันก็บินหึงวนเวียนอยู่บริเวณสวนข้างบ้านนี่แหละ
จะออกจากบ้านก็ไม่มั่นใจมันจะบินมาหาเราเมื่อไหร่
ก็กลัวว่าจะไปทำร้ายชาวบ้านที่อยู่ใกล้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ติดต่อหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยกำจัดรังต่อหัวเสือออกไปแล้ว
จะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำรอยค่ะ